ช่วงเมนูตู้เย็น
สูตรอนามัยสะอาดคลีน

ครับยอนอ ยานีจอหอ โอ้น่ารักดี โอ้โหสปาเกตตี้ทำไมมันดำ อ๋อ เส้นดำ อะ อะ อะนี่ เส้นดำ คือเส้น ดำเนี่ยเขาทำจากหมึกดำหมึกของปลาหมึก อืม
เอามาใส่กับสปาเกตตี้ ก็เลยเป็น อ่า เขาทำสำเร็จนี่ของอิตาเลียนนะคะของอิตาเลียนนะคะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเอาเส้นธรรมดาเนี่ยอิตาเลียนเขาจะมีวิธีทำเขาใช้หมึกอะหมึกที่เราทิ้งอะหมึกปลาหมึกอะครับ
เขาจะมีแล้วเขามาผัดเป็นพอเจอเส้นขาวปั๊บมันดำ กินแล้วปากดำเหมือนแบทแมนอะเหมือนตัวร้ายอะเออ ดำเลย
อันนี้เราเส้นดำค่ะ ลวกปั๊บนะคะ พอเด้งเด้งนะคะ เด้งเด้งเสร็จแล้วก็เอาน้ำลงน้ำลงเสร็จเพื่อช็อกไม่ให้มันร้อนมากกว่านี้ ครับ
แล้วก็คลุกน้ำมันมะกอกไว้ นี่ วันนี้ทำพอเส้นดำหมึกหมึกดำแล้วก็ต้องเป็นปลาหมึกกินได้ไหม อือฮึ

อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันนะ เดี๋ยวพี่จะเสนอแนะหน้าที่เอ้า คุณจอหอคะช่วยคุณ ยอนอเอาไปวาง หน่อยครับผม ได้เลยครับครับได้ครับ

แล้วก็โหระพาเด็ดเป็นใบๆออกมาเลย

ระหว่างคุณจอหอเด็ดคุณยอนอก็จะทำปลาหมึก ครับ

ครับได้ครับ โอ้เดี๋ยวพี่จะช่วยหั่นอันนี้อะ
จะหอเด็ดแล้วใส่อย่างละถ้วยนะคะ พริกไทย
พริกไทยจริงๆแล้วมันได้ช่วยเรื่องของระบบขับ
ขับ ลมขับอะไร ดีหมดเลย นะดี หมดดีมาก เขาเรียก ขับลม ใช่ฮะจริงแล้วดี

ได้กำลังกำลังน่าทานเชียร์
แต่ถ้าเอามาตรฐานปากพี่นะจอหอ คง ต้องไม่ต้องเด็ดอะยังไงครับ

เพราะปากพี่รับได้หมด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

คนเราเกิดที่ไหนก็จะใช้ชื่อที่อยู่เป็นนามสกุล
ประมาณนี้ ว่า ต้องเปลี่ยนนามสกุลตัวเองแล้ว ยานีจงวิสุทธิ์ณสาธร เพราะ อาจถูก อ่าอยู่ สาทร
เกิดที่จอหอก็เลยเฮ้ยเอาจงจอหอแล้วกัน เอาคน ทำไมไม่เอาจงวิสุทธ์ล่ะ
ไม่มีสิตอนนั้นอะ ครับ เออ เออเออนี่แล้วเวลาช่วงต่อยมวยเนี่ยนะ

กินอะไรอะเขามีบอกมาต้องกินช่วงลดน้ำหนัก

จะมีนักโภชนาการของกกทการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
จะดูแลพวกเราก็จะให้กินประเภท ถ้าถ้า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
ไปบ่อยๆสองอาทิตย์สามอาทิตย์ชินแล้วก็สบาย

กินได้แต่น้อยให้จิบๆเอา

เพราะน้ำในร่างกายคนเรามันมีเยอะอยู่แล้ว

พอเหงื่อออกเสร็จปุ๊บจะกินน้ำก็ไปทดแทนก็เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้น น้ำหนักที่จะออกเยอะที่สุดก็คือเรื่องน้ำในร่างกายนี่แหละครับ เออ
แล้วก็ อาหารรองมา กิน จิบๆครั โอ้โหมันอดไม่ได้แสดงว่ากินน้ำต้องกินจิบจิบ ถูกไหม
บางทีก็บ้วนเอาก็มี ใจเย็น แล้วตอนนี้คิดจะไปชกอีกไหม
แล้วครับพี่ตุ๊กผม เลิกขาดเลยเจ็ด ปีแล้ว ด้วยอายุด้วยแล้วก็เราก็เคยผ่านอะไรมาเยอะเราก็พอดีกว่ากับวง เลิกขาดเลยเหรอเพราะ อะไร ด้วยอายุแล้วแบบมันเกี่ยวกับอายุไหม
การมวยเพราะมันมันเหนื่อยมาเยอะแล้วครับ อืมจะมาพออะไรเห็นคุณเปิดยิมเยิมนี่ที่บ้านคุณเปิดยิม
นี่คือหมายความว่าเปิดให้กับคนที่ปาก
ช่องได้ออกกำลังกายหุ่น fit firm
หนักมีแขนตึงเงี้ย ก็ ไปได้เลยไปเรียนยิมมวยไทยที่สมจิตยิมที่ปากช่อง อ่า อ่า คือ

ตั้งการ์ดแล้วต่อยหนึ่ง สอง ใช่ ตึ๊ดจ๊ะจ๊ะจ๊ะ

กล้ามเนื้อ เพราะ ฉะนั้นคน ที่ไปเรียนกับผมเนี่ยลดน้ำหนักได้อืม อืม

ดี คนเลี้ยงเยอะครับตอนนี้มีเยอะ อ๋อ อ๋อนี่ คืออยู่บ้าน สบายๆจริง อ๋อเหรอ โอ๊ยโทษค่ะ ไม่ รีบรีบรีบ

แหมอุปกรณ์ก็ดีบ้านเรากันเอ ง โอ้ โหทำไม

และเด็กๆมีมาไหม เด็ก

เรียนเสร็จห้าโมงกว่าจะเลิกเล่นก็สองทุ่มสามทุ่มกินข้าวแล้วก็นอน

ใช่พอเอามาเรียนมวยไทยกับสมจิตปุ๊บ ห้าโมงเย็นเลิกเรียนเสร็จมาเข้ายิมเลย
มาเตะมาต่อยมาวิ่งออกกำลังกายเจอเพื่อนสนุกสนาน

เป็นหอบหืดอะ หอบหืดอะมาเรียนแล้วหาย เออ

เจอแพงไง พอพอพอค่าเรียนแพงเนี่ย
แม่บอกแกหายเลยอีนี่ ไม่ต้องไปส่งแล้วค่าเรียน

ก็คนกรุงเทพยังขับรถไปเรียนที่ปากช่องเลย

ที่กรุงเทพ เรียนครั้ง หนึ่งเท่ากับ ผมเรียนสามครั้งอะเออ เก่งจัง
จะได้ผลจริงๆเนี่ยนะอาทิตย์หนึ่งควรจะไปสักกี่วัน

วันเว้นวันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ หญิงสาวๆเยอะมากจันทร์พุธศุกร์

ไบเซ็ปไตรเซ็ปอะไรว่ากันไป

จากน้ำหนักเอ่อจากน้ำหนักหกสิบเนี้ย

เขาบอกว่าเขาจะขอหนักลดหนักห้าโลภายในสองเดือน
ว่าซ้อมผมสองเดือนเป็นไงน้ำหนัก ลงมา
กินเยอะ บอกว่าอย่าไป กินเยอะ

จะพูดถึงนะวงการนักแสดงเนี่ยเตะ

น้องท็อปดารณีนุษย์อะไรพวกนี้

เขาไปเล่นนะเขายิมยิมนะ ครับ

ยิมก็เราไปยกดัมเบลไม่ สนุกใช่ มันไม่สนุกเออมันไม่ สนุก

เยอะๆนี่เดี๋ยวเอาใบใบใบ ใบ อีกหน่อยอีกหน่อยมา เดี๋ยวพี่ใส่ เอา ใบอย่างเดียว ครับ

ต้องเอานี่ ละน้องหลิวน้องหลิว น้องหลิวอะไร ครับพี่
วิธีทำไม่ยากไปทำให้ภรรยาทำมันเหมือนกึ่งไทยกึ่งฝรั่งอะฮะยังไงฮะ
อันนี้เหรอ แต่จริงๆเออแต่จริงๆฝรั่งเขาก็ทานเผ็ดนะ
ผมไม่เคยกินนะไอ้เส้นดำๆอะเคยกินเส้น ขาว ไม่เคย ใช่ไหม
เหมือนกันเขาทำจาก หมึกของ ปลาหมึก แล้วพี่เด่นมันคล้ายๆกับคล้ายขนมจีนไหม
เส้นเหรอ เออ ขนมจีนเราจะนิ่มเละแต่อันนี้เราจะต้มแบบ ครับ เหมือนไหม
ต้มเลยอย่าให้มันเละมากถ้าเป็นอิตาเลียนจริงๆนะมัน เป็นอาหาร อิตาเลียนเขา ทำมาจากอะไรครับจากแป้งเหรอฮะ
ห้าแป้ง นี่ถ้าตกพื้นนี่ผมเรียกว่าไส้เดือนเลยนะเนี่ย
เหมือนมากเลย ครับ มันน่ากลัวนะน่ากลัวขนาด แต่อร่อยอร่อย
แต่วันนี้ก็เลยพัฒนาสูตรไง เอาละ อะคุณคุณเอา ให้หมดเลยใบเบฮะ ต้องการอะไรไหมครับ
เอาให้หมดเลยเชื่อ เพราะว่าพอใบมันลงไปนะ เหี่ยวแปร ได้ครับ
จริงๆ เหี่ยวแปรดเหี่ยวหมด นี่นี่ กระเทียมชอบไหมกระเทียม อ๋อ
เนี่ยสมุนไพรทั้งนั้น โอ้โห ใช่จริง ๆ ดีครับกระเทียม ขับลมดี
เอาเผ็ดไหมเผ็ดไหมพูดมา นี่ นี่ นี่ปรึกษากันเอาเผ็ดไหมเผ็ดไหมพูดมา เผ็ดหน่อยเผ็ดเลยล่ะ เผ็ดเลย
นี่ เดี๋ยวให้ หอมนะคะ โอ้โหเปล่าหรอกเพราะปริมาณไอ้เส้นมันเยอะ อือหือ ฮะ
เออรู้ละ จริงๆถ้าจะให้หอมมันต้องทุบมันนิดหน่อยแต่ช่างมันเถอะ ครับ
นี่คือไฟแรงสุดแล้วนะในชีวิตชีวิตไฟบ้านดิฉันมันเป็นอย่างนี้ เป็นไงแล้ว อืม น่าสวยครับ
เขาบอกว่าไม่รู้นะ อันนี้อาจจะจริง เขาบอกว่าการตำเนี่ย ทำให้เอนไซม์ของไอ้อาหงอาหารอะไรเนี่ยไม่ดีเท่าการสับหรือหั่น ครับอืม ครับ อืม
แล้วคุณภรรยาล่ะไปคุมไปคุมค่าย
ใช่ครับตอนนี้ก็ลาออกจากโรงพยาบาลแล้ว

ประชาสัมพันธ์อยู่โรงพยาบาล อ๋อ
ก็ลาออกไปคุมที่ยิมแล้วฮะ ก็ได้แล้วก็

เรียนด้วยเพราะว่าผมต้องสอนเขาก่อนให้เขาเป็นก่อน

ภรรยาเราเรียนมวยแล้ว

แล้วก็ให้โอกาสคนปากช่องได้เรียนมวยไทยเหมือนคนกรุงเทพบ้าง อ้าวแล้ว

ให้ให้โอกาสคนต่างจังหวัดได้มีอย่างนี้บ้าง

โอ้ โหทีนี้พี่ต้องผัดถึงตายเลยนะ แล้ว ค่าเรียนอะ พอดี กับเส้น ครับ ได้ครับ
ถึงก็ต้องไปกู้ธนาคารไหม เวลา มาเรียน ยังไง ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นครับค่าเรียนนี่ถูกมากก็สิบครั้ง สองพัน บาท ก็ครั้งละสองร้อย ครั้งละชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็อยู่กับเราได้หมดเลย ครับถูกครับ แล้วครั้งละกี่ชั่วโมงคะ หรือ โอ้ก็ถูกมาก ถูกมากถูกมากค่ะถูก มาก
ทำไมเราไม่ทำเป็นแคมป์บ้างอะบางที่เห็นไหมกอล์ฟเขายังมีเป็นแคมป์ ครับ
ถูกไหมแคมป์นู่นนี่นั่นเข้าแคมป์เรามีไหมคิดคิดอยากทำไหม ครับ
คิดอยากทำ คิดอยากทำครับเพราะว่าแคมป์เนี่ย มา แต่ก็มี มีโครงการนะพี่ตุ๊ก คนนะคุณ มุ้ง มิ้งอยากใส่ก็ใส่นะคะ
ว่า ชาวต่างชาติจะมาเดือนมีนาคม ออสเตรเลียก็จะให้เขาอยู่กับเรา สามวัน แล้วไง
อยู่หาที่พักอะไรให้เขาสามวัน ครับ เหรอ อ่าเราก็ไปพวกเขาชอบในพวกโฮมสเตย์
ใช่ใช่ครับ ใช่ไหมแล้วก็แบบพาเขาเที่ยวบ้างแล้วก็ เป็นไงเป็นไงเผ็ดจัด
จริงมันเป็นกีฬาที่เป็นศาสตร์และศิลปะของคนไทยครับพี่ตุ๊ก

มันใช้การป้องกันตัวได้จริงๆ

สิ่งไหนที่น้ำตาลได้หน่อยนะคะ

นะคะ น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลทรายขาว

เราก็ไม่อยากให้เขาไปฟอกเฟิกอะไร

สำหรับการป้องกันตัวนี่คือยังไง

ใช้ออกหมัดเท้าเข่าศอก เราจะสอนให้หมดเลย
หมัด เท้าเข่าศอกการชกการต่อยอะไรเงี้ยครับ เหรอ

เรียนยูโดเขาก็สอนมีมวยเมยต้องมันอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ใช่ ใช่ต่อยส่งจากไหล่ มีเออ
แล้วก็มีมีเตะอย่างนี้เตะเป้านะเขาสอนยกนี้ปั๊บปั๊บนี่

ก็มันต้องยืนขาสองข้างอยู่ระดับหัวไหล่
แขนซ้ายอยู่ระดับคิ้วหน้าแขนขวาอยู่ระดับปลายคางประมาณนี้
นี่ การตั้งการที่ถูกวิธีนะครับ อย่างนี้เลย
ก็เริ่มตั้งแต่กอไก่เลยจับมือเขาสอนอย่างนี้มา
จับมือสอน นานมิน่าเมียต้องเข้าไปคุมในยิมจับมือด้วยบอกต้องบอกเขา
ไม่คือเราเป็นลูกศิษย์เราเราก็ต้องสอนครับ

อันนี้ไทยๆขอใส่น้ำปลานะคะเพราะเป็นอารมณ์ไทยๆ อ๋อ
ไทยก็คือทุกเครื่องปรุงเอาแบบไทยๆ อ่าไท

เดี๋ยวนี้ ฝรั่งคิดอาหารไทยอะตายถ้าถ้า
ถ้าเกิดฝรั่งเขาเขามีไหมครับพวกเครื่องปรุงแบบบ้านเรา
นี่มีเขาซื้อแพงด้วยแต่เมืองนอกมีหมดนะ
เอาทีนี้คุณสมจิตช่วยพี่น่ะ จงจอหอช่วยจงวิสุทธ์นะ ยังไงฮะ โอ้ย
เอาคนเลยไหม คนเลยคลุกเลย นี่เป็นไงทำทีนะ โอ้
คนเราทำทีนะมันต้องซาดิส
ดีดีครับดี มาบ้านนี้สบายใจ
คลุกไปก่อนนะคลุกไปก่อนนะ ช่วยหน่อยนะ ครับครั้งแรกครับทำกับข้าว
ไม่เคยทำกับข้าวเลย ถนัดแต่ใส่นวม เออถนัดแต่ใส่นวม ครับ
เผ็ดดีนะ เผ็ดนะคุณนะได้นะ อะทีนี้จงจอหอเอาส้อมมาลองชิมสิ ครับ ชอบเลยล่ะ
ว่ารสเป็นเยี่ยงไรเออพี่ก็ต้องชิมหน่อยนะ

ใช่เอ้ยนี่กินกะอิ่มเนาะ

ใช่อย่าเละอย่าเละแล้วก็อย่าแข็งคือเขาก็อยู่กลางๆ
พริกไทยดำใส่ไปหน่อยก็ได้นะ พวกเราอะทำได้ทุกอย่างครับ

ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
สำหรับเมนูสปาเกตตี้เส้นดำในวันนี้เชื่อว่าหลายคนชื่นชอบในการทาน แต่ไม่ชอบการทำเพราะมันยุ่งยาก
ที่ว่ายุ่งยากเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นการต้มเส้นให้สุกพอดีทานอร่อย ใครว่าแค่ต้มน้ำแล้วใส่เส้นลงไป
ต้มจนเดือดสักพักก็ทานได้แล้ว อันที่จริงก็พอได้ค่ะ แต่ถ้าทำตามวิธีเหล่านี้สปาเกตตี้จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
เกลือคือสิ่งจำเป็นในการต้มเส้น เพื่อช่วยให้เส้นมีรสชาติเค็มนิดๆ และช่วยให้อุณหภูมิน้ำสูงขึ้นเวลาต้ม
ที่สำคัญควรใช้ภาชนะที่กว้างพอดีกับเส้น เพื่อไม่ให้เส้นหัก ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเวลาต้ม
เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน และช่วยไม่ให้เกิดฟองจนล้นจากหม้อเวลาต้มค่ะ และเส้นที่เราต้มสุกแล้ว ควรนำไปผ่านน้ำเย็นทันที
เพื่อหยุดความร้อนจะทำให้เส้นเหนียวนุ่มขึ้น และที่สำคัญต้มเส้นสุกควรนำไปประกอบอาหารทันทีค่ะ
นักมวยหลายๆท่านทีเดียวที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเหมือนฮีโร่อะ
ประสบความสำเร็จ แต่ ทำไมถึงได้ หายหมด ต้องถามหน่อยใครชักนำเข้าสู่วงการบันเทิง ใครพูด ถึง
มันไม่ใช่ทางของเราอะทีแรกคิดอย่างเงี้ยครับเพราะเรามาจากนักกีฬา